ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี

สนับสนุนโดยตรา เอ เอฟ เอ็ม
มิลลิเป็นศิลปินไทยเพียงหนึ่งเดียว
ที่ได้ขึ้นโชว์บนเวทีโคเชล่า

นำข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปกินบนเวที

เวียก็จูงมือวิกกี้พีมนยา

เข้าพิธีวิวาห์ชื่นมื่นอบอุ่น

ซึ่งปัจจุบันทั้งสองกำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้ว
แม้ว่าก่อนจะไปเป็นตัวแทนประกวด
จะเจอเรื่องราวดราม่ากับบอสใหญ่นวัด
รวมไปถึงกระแสดราม่าร้อนแรง

แต่ในที่สุดอิงฟ้าก็ทำเต็มที่
คว้ารางวัลรองอันดับหนึ่งมาครองได้สำเร็จ
และยังเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนแรก
ที่ไปได้ไกลถึงรองอันดับหนึ่งอีกด้วย
ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
ได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม